มีใครเคยโดนตำรวจให้ตรวจวัดแอลกอฮอล์
แล้วเป่าขึ้นทั้งที่ไม่ได้ดื่มมาไหมคะ

เขาบอกเขาก็โดนเหมือนกันไม่ได้ดื่มมาเลยนะ

ทั้งทั้งที่ตัวเครื่องมันขึ้นไฟสีเขียว

ตำรวจบอกว่าคุณดื่มแอลกอฮอลมาหรือเปล่าครับ
เป่าอยู่สามรอบจนเขาต้องอัดคลิปไว้
อะค่ะ มันขึ้นสีเขียว อะลองอีกทีลองอีกทีเดี๋ยวแรงๆยาว ยาวๆเอาเปล่าครับยาว ไหน เขากินมา ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
แอลกอฮอล์ในรถแต่คุณดื่มมา มา อ๋อฉีดแอลกอฮอล์
ได้ ออกมาปิดแอร์นะปิดแอร์แล้วเอาหัวมาสิครับ โอเคครับ
เขียวบอกมันขึ้นสีเขียวแต่อีกคนบอกเขาดื่มมาเขาดื่ม
สุดท้ายแล้วคือเขาฉีดแอลกอฮอล
ในรถล้างมือล้างมือ

แล้วเป่าแล้วมันจะขึ้นอย่างนี้เหรอ?

อืม ทีมข่าวเราไปคุยกับคนที่เป็นเจ้าของคลิปนี้
ชื่อคุณคีนะคะบอกว่าไปธุระมาถึงด่านตรวจถูกให้เป่าตามคลิป
ครั้งแรกไม่เจอเพราะขึ้นสีเขียวก็นึกว่าไม่น่าจะมีอะไรละ
แต่ตำรวจข้างบอกคุณดื่มมาพอตรวจอีกรอบสองเขาก็เลยถ่ายคลิปไปด้วย
แล้วก็ยังเขียวเหมือนเดิมตำรวจก็อธิบายอีกมันมีผลแทรกมาว่าคุณดื่มอะ
ก็เลยได้รับอธิบายว่าเอ๊ะมันมีสองกรณีคือหนึ่งคุณดื่มจริง
กับสองคุณฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ในรถ

ตำรวจเลยบอกว่าคุณออกมานอกรถปิดแอร์แล้วชะโงกหัวออกมานอกรถ
เพราะว่าอากาศด้านนอกเนี่ยมันไม่มีแอลกอฮอล์
แล้วก็ให้เป่าอีกรอบหนึ่งสุดท้ายแล้วก็ขึ้นสีเขียว
ก็ผ่านก็ได้รับใบขับขี่คืน
เขากลับไปหาข้อมูลบอกว่าไอ้เครื่องตรวจอันเหลืองเหลืองเนี่ย
ที่ตำรวจเขาใช้กันเนี่ยมันคืออัลโกสแกนไอโบลเทน
ซึ่งในนั้นมันระบุชัดเจนนะว่าถ้าเป็นไฟสีเขียว
คือไม่มีปริมาณแอลกอฮอล์ ถ้าเป็นไฟสีแดง อืม
คือมีปริมาณแอลกอฮอล์และถ้าเป็นไฟสีแดงแบบกระพริบ
นั่นคือปริมาณแอลกอฮอลสูงมาก
พี่จะเอาอะไรจากผมเอาใบขับขี่ผมคืนมาอะไรอย่างนี้ใช่แล้วที่ผมโพสต์ไปอะคือมันเป็นความรู้ใหม่ผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันมันเกี่ยวเหรอลมหายใจจากปากเราจากปอดเราเนี่ย ที่แล้วมันเกี่ยวเหรอกับการที่เราไปฉีดแอลกอฮอล์ที่มือเนี่ย กับลมหายใจเราที่เป่าออกไปอะ มันใช่เหรอแบบเราไม่เคยเจอมา
ด้านอาจารย์ออสครับ อาจารย์วิราชัยพุทธวงศ์ครับ
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มเกษตร
พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นบอกว่าเครื่องตรวจวัดแอลกอฮอล์เนี่ย
จะตรวจจากไอระเหยที่ออกมาจากร่างกาย
เมื่อดื่มเบียร์หรือว่าวายเข้าไปบางส่วนแล้วซึมเข้ากระแสเลือด
บางส่วนยังอยู่ที่ลมหายใจเมื่อต้องเป่าก็จะมีไอระเหยของแอลกอฮอล์

และแอลกอฮอลล้างมือประเภทเอทิลแอลกอฮอล์ที่มีอยู่ในอาหาร
ก็เป็นเรื่องปกติเหมือนกันที่อาจจะตรวจเจอ
กับที่อยู่ในของกินเพราะฉะนั้นเนี่ย
เครื่องมันก็จะตรวจจับได้เป็นเรื่องปกติครับ
เพราะฉะนั้นเจ้าที่ตำรวจเขาทำตามหน้าที่นะครับ
บางทีเรามีสเปรแอลกอฮอลมีกลิ่นอะไรอย่างนี้
เครื่องมันก็จะจับได้เช่นกันนะครับมีไอระเหยของแอลกอฮอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าที่ตำรวจเขาทำถูกต้องแล้วก็คือให้โผล่หัวออกไปนิดหน่อยนอกรถ

ถ้าเราบริสุทธิ์ใจก็ปฏิบัติตามคุณตำรวจ
ผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ยถ้าเราพ่นสเปรแอลกอฮอลล้างมือทำความสะอาด
ว่าเช็ดมือในรถอากาศมันก็วนอยู่ข้างใน

ขึ้นสีแดง ดิฉันก็งงเหมือนกันบอกไม่ได้ดื่มค่ะ
ตำรวจบอกว่างั้นคุณชะโงกหัวออกไปนอกหน้าต่างแล้วคุณเป่าอีกทีนึงเป็นสีเขียว

ก็เลยบอกอธิบายเหมือนกันว่าเออถ้าเป็นกรณีแบบนี้ถ้าสมมุติคุณไม่ได้ดื่มจริง
คุณคุณบอกเขาไปไม่ต้องตกใจว่าอุ้ยตำรวจจะมาแบบขู่ให้เรารับหรือเปล่า
ไม่ใช่คือบางทีมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้เพราะมันเป็นไอระเหยนะคะ